เรื่องของคนร้ายตบทรัพย์สาวท้องแก่เก้าเดือนนะครับ

แม่ขนาดคนท้องไม่มีจัญญบันเลยครับ
พวกเหล่านี้นะครับต้องดูให้ดีนะครับ
ระวังด้วยผู้เสียหายคือนางสาวกัญญรัฐอภัยสอนชาวจังหวัดเลย

และใกล้จะคลอดนะครับได้เข้าแจ้งความกับ
ตำรวจโทยิงมลุลีคำคง รองสารวัตรเวรสอบสวนสภศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เธอได้จอดรถเก๋งข้างกำแพงวัดศรีมหาราชาถนนสุรศักดิ์สงวนตำบลศรีราชา
ซึ่งขณะจอดอยู่ได้มีคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อยืดสีขาวแขนสั้น กางเกงขายาว
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี เดินมาเคาะกระจกรถครับ
ตัวเองไม่ได้คิดอะไรนะครับจึงได้ลดกระจกลงนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า ค่ะ
คนร้ายจะถามว่าจะไปไหนและในกระเป๋ามีอะไรส่งมาให้ดูหน่อย
ด้วยความตกใจครับและกลัวว่าจะถูกทำร้าย
จึงยื่นกระเป๋าสะพายภายในเงินมีเงินสดอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
จากนั้นคนร้ายได้เดินหลบหนีไปทางตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชา
หลังจากตั้งสติได้จึงรีบขับรถมาแจ้งความนี่แหละครับ
ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลและได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้วครับเพื่อหาตัวคนร้าย
รายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เนื่องจากคนร้ายได้ลงมือก่อเหตุในช่วงกลางวันแสก
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน

และที่สำคัญครับเป็นสาวท้องแก่เก้าเดือนด้วย

คนร้ายเหล่านี้นะครับต้องจับให้ได้นะครับ

เคาะกระจกเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในรถยนต์เนี่ยนะ

อันนี้คือข่าวเขาลดลงแล้วก็เขาไม่ได้คิดอะไรไง